ประสบการณ์ความรักมามากมายถึงสามสิบแปดกรัตแล้วนะคะ
ตอนนี้พี่นัทเทพหัสดินนั่นเองนะคะ
ตอนนี้ก็กลายมาเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของหัวใจของใครหลายต่อหลายคนนะคะ

อันนี้ปรึกษาให้คนอื่นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ

อันนี้แฟนเขานะคะเป็นคนล่าสุด
เป็นเหมือนเพื่อนกันเป็นคู่ชีวิตอะไรอย่างนี้ครับ

ใกล้แล้วแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องคุยกับผู้ใหญ่ก่อน
แต่ยังยังไม่มีแพลนนะแต่ว่าก็
น่าจะเร็วนี้คงปรึกษาผู้ใหญ่แล้วว่าจะอะไรยังไง

คุณช้อนคุณฮั่นก็แซวไหมคะเรื่องนี้?

จริงช้อนก็มาปรึกษาเรื่องความรักนะหลายครั้งอะไรอย่างนี้

ผิดหวังถูกใจไม่ถูกใจบ้างอะไรก็เป็นเรื่อง
เหมือนที่นัทเคยเจอนั่นแหละค่ะ ผมเจอมาเยอะครับอย่าบอกเลย สั่งสมประสบการณ์ความรักมาเยอะ
มาเต็มที่แล้วก็ขอให้เจอเลิกงานแต่งเร็วๆนะคะ จะได้สละโสดสักทีนะคะ คุณนาน่า แต่เหตุผล ที่บอกว่าผมแก่แล้วอายุ สามสิบแปดเนี่ยดิฉันขอค้านเลยนะคะ
ไม่จริงเพราะว่าหน้าตาสุดทรงองค์เอวหุ่นเหินอะไรแบบนี้ยังคงฟิตเปรี้ยอยู่เลยนะคุณนะ